และผู้ช่วยของเราที่จะทำให้คุณคว้าเงินแสนอย่างง่ายดายก็รออยู่แล้ว
น้องเชอรี่หมอเพื่อนและคุณสมจิ
สครับ
อยากจะบอกครับคนที่วิเคราะห์ถูกนี่ฟังคนนี้เลยครับ

นี่ไงรู้ก็นั่งเงียบไง
เนี่ยเพราะคุณตอบผิดเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มา ไม่ไม่เราต้องวาด

ตอบมาแล้วมาดูมาดูช้อย
ชื่อเต็มว่าทีแรกนึกว่าตัวใหญ่ที่ไหนได้ตัวเล็ก
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง